เคยไปใช้บริการตู้เติมเงินไหม ครับ

เขาไปเติมเงินในตู้เติมเงิน

นะ กาโมนะครับ

บาท ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ

กาโม่มีตัวตุ๊กตุ๋นอยู่ที่แบงค์ฮะ
แต่ต้องบอกก่อนนะที่เลือกเอาข่าวนี้มาเล่น

ชี้ช่องโจรจะให้คนไปทำแบบนี้
มันต้องมีอะไรผิดปกติแน่เจ้าตู้นี้

เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคนก็จะเข้าใจว่าแบบ เอาแบงก์กาโม่ได้ครับ
เดี๋ยวไปค้นเอาแก๊งกาโม่ใส่ไปในตู้เพื่อเติมเงิน

ฉันคิดว่าคอนเทนต์แหละเออทำคอนเทนต์หรือเปล่า
แต่พอดูไปดูมาเอ๊ะมันเติมได้จริงเหรอ
ให้ผู้ประกอบการรู้ไว้นะว่าแบงค์กาโม่ก็เติมเงินได้
ใครมีตู้บริการแบบนี้เช็คด่วนนะครับ
โดนมาแล้วช่วยกันแชร์หน่อยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยใส่แบงค์กาโม
เขียนที่แบงค์เอาไว้ห้าสิบบาทแล้วก็หยอดเหรียญเพิ่มไปอีกสามบาท
แล้วเครื่องมันขึ้นมาหน้าจอว่าตอบรับการชำระเงินห้าสิบสามบาท
หลายคนไม่สบายใจแล้วไงเพราะว่าบางคนเนี่ย
ไป มีให้บริการตู้เติมเงินอยู่ก็เลยกลัวว่าฉันจะโดนแบบนี้ไหม
ตามชุมชนมีเยอะเลยฮะ ใช่อย่างลุงเล็กเนี่ย
เจ้าของร้านชำที่เขามีตู้เติมเงินให้บริการลุงเล็กเขาบอกว่าเขาได้ดูคลิปนี้
ก็กลัวเหมือนกันนะว่าจะมีคนเอาแก๊งกาโม่มาเติม
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยติดตั้งตู้มาแปดปีแล้วยังไม่เคยมีใครทำแบบนั้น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
เราแค่ไปถามลุงเล็กเฉย ใช่นะฮะคือตอนนี้ตำรวจเขาก็กำลังตรวจสอบอยู่นะ
ว่านี่ตู้ไหนยังไงกันแน่นะครับเพื่อเป็นการป้องปราม
ถูกต้อง แล้วก็ปราบปรามไอ้พวกแบงค์ปลอมอะไรอย่างนี้นะ
มันอาจจะผิดพลาดที่ระบบของตู้ก็ได้ อันนี้เราก็ต้องติดต่อเจ้าของตู้
แล้วก็ชี้แจงสาเหตุปัญหาที่มันเกิดขึ้นด้วยนะคะ
จริงตู้เหล่านี้นะเขาบอกว่ามันมีเทคโนโลยีในการตรวจสอบธนบัตรปลอมนะ
มันต้องมีพวกเทคโนโลยีในการตรวจสอบด้วย
หรือว่าตู้นี้มันเกิดเสียขึ้นมาหรือเปล่า
ใช่ไงดิฉันถึงบอกว่ามันต้องมีอะไรขัดข้องสักอย่าง
เขาก็ให้เบอร์ติดต่อไว้ด้วยถูกไหม
เพราะฉะนั้นควรโทรหาทางผู้ให้บริการเจ้าของตู้เลยนะคะ